คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
คือผู้เสียหายเนี่ยนำคลิปนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนหนึ่ง
เพราะว่าเธอเดินออกมาจากลิฟต์ใช่ไหมคะในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เดินตามแล้วก็มาอยู่ข้างหลังเธอ
พอถึงหน้าห้องตัวเองฉุดเธอเข้าห้องเลย
หวังจะข่มขืนนะคะนี่ค่ะ
วงจรปิดในลิฟต์ของคอนโดมิเนียมแถวบางบัวทองนนทบุรี

นี่นะคะน้ำคือผู้เสียหายนะคะเป็นนามสมมุติอายุสิบแปด
เดินตามออกมา อีกมุมนึงนี่ค่ะ ครับ อันนี้ตรงนี้ เนี่ยพี่อุ๋ยดูสิคะ คุณผู้ชมคะ
ดึงเข้าห้องไปเลย โอ้โห นี่ค่ะ
โอ้โหคือแล้วพอผ่านไปสักแปดนาที
เพื่อนของน้องผู้เสียหายนะคะขึ้นลิฟต์มาหนึ่งคนมากับพลเมืองดี
พอมาถึงหน้าห้องพลเมืองดีก็ชี้ทางว่าไปห้องไหนนะคะ
แล้วก็เดินออกจากชั้นตรงนี้ไปเลย นี่ค่ะ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดหลายตัวหลายมุม
แต่เนี่ยค่ะก่อเหตุแบบนี้
วันนี้นะคะเหยื่อกับพี่สาวเอาภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ความกับตำรวจสภบางบัวทองเพื่อดำเนินคดีกับในเฟียส ในเฟียสเป็นช่างประจำคอนโดค่ะ อืมนี่นะคะอ๋อก็เลยแต่งชุดนี่เหมือนชุดช่างอย่างนี้เลย
พี่สาวของผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าปกติคอนโดนี้
อยู่กับน้องสาวสองคนวันเกิดเหตุเธอไปซื้อของที่ตลาด
ส่วนน้ำผู้เสียหายเนี่ยเพิ่งเลิกเรียนน้ำกลับมาถึงคอนโด
ก็เลยบอกในเฟียสมาช่วยเปิดประตูห้องให้หน่อย
พอเปิดประตูเสร็จก็เดินตามไปต่อ

บังคับให้ถอดเสื้อกางเกงและพยายามจะข่มขืน
แต่เคราะห์ดีนะคะที่เพื่อนของน้องตามขึ้นไปที่ห้อง
เพราะรู้สึกไม่ไว้ใจช่างคนนี้ก็เลยช่วยเอาไว้ได้ทัน

ที่ไม่ไว้ใจช่างว่าเออให้ไปเปิดประตูห้องอะไรแบบนี้

พอหลังเกิดเรื่องสอบถามไปที่หัวหน้างานของผู้ชายคนนี้

เฟียสอ้างกับหัวหน้างานว่าเป็นแฟนกับผู้หญิง

ก็เลยตัดสินใจแจ้งความนะคะสภ.บางบัวทอง

ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตคำกล่าวอ้างของในเฟียส
ที่บอกว่าเป็นแฟนกับผู้เสียหายค่ะ

ก็เลยกล้าดึงเข้าไปในห้องแบบนี้
แล้วในคลิปมันจะมีจุดหนึ่งที่เอ๊ะมีการตั้งข้อสังเกตว่า
ตัวน้องผู้เสียหายกับในเฟียสหยอกล้ออะไรกันหรือเปล่า

ก่อนที่ในเฟียสจะดึงน้องเข้าห้องไป
ในช่วงจังหวะแบบก่อนจะดึงเข้าห้องอะค่ะ

เหมือนกับไม่แน่ใจนะคะ
คุณผู้ชมลองช่วยสังเกตดูหน่อย
เหมือนจะมีการหยอกล้อกันคุยกันนะคะ
บกมือตรงนี้ โบกไม้โบกมือแบบนี้นะคะ
แต่ถ้าตามข้อมูลเบื้องต้นเขาบอกให้มาช่วยเปิดห้อง
เปิดห้องค่ะเพราะว่าลืมคีย์การ์ด
แต่สุดท้ายเดี๋ยวต้องรอทางตำรวจนะคะ
ตำรวจก็ต้องเรียกตัวในเฟียสผู้ชายคนนี้
มาพบตำรวจแล้วก็มาสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพิ่ม

วันนี้เนี่ยก็ไปตรวจสอบที่คอนโดนะคะ
ก็ไม่เจอตัวในเฟียสแล้วคงจะออกจากคอนโดไปแล้ว

บอกว่าถูกกระทำใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับล่าสุดทีมข่าวของเราเนี่ย
ได้ติดต่อแล้วก็ได้คุยกับเฟียสนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเห็นคลิปเหตุการณ์ต่าง
แล้วก็รู้เรื่องที่ถูกแจ้งความแล้ว เขาเขาคุยกับเราเนี่ย ค่ะ
ร้อมกับแฟนสาวของเขานะเป็นแฟนจริงๆของเขาเลยนะ แล้วเอาหลักฐานแชทสนทนามายืนยัน คือ เฟียส กับแฟนนี่ เขา อ้างว่า หยอกกัน เล่นปกติอยู่แล้วครับ อันนี้ยืน คุย
ผู้ชายออกมา ผมมาออกมา ก่อนก่อนที่ผู้ชายจะ มาอีก ผู้ชายคือ แฟนเขา เขาบอกว่าแฟนเขามา ผมก็เลยออกแค่นั้นเอง ใช่ ครับ น้ำหญิงสาวที่ไปแจ้ง ความเนี่ย แอบคุยกันแบบ ลับๆ ในฐานะที่มากกว่าเพื่อนมากกว่าคน รู้จักเอาลองฟังดูนะฮะ แล้วก็เดินขึ้นไปด้วยกันก็เล่นกันปกติครับก็ไม่ได้มีอะไรก็หยอกล้อกันปกติ ใช่จนเขาบอกว่า ก็คือว่าก็หวังว่าจะทำอะไรกันนั่นแหละแต่ว่าเขาบอกว่าอย่าพึ่งแฟนเขามา บอกเอาแฟนมา
จริงเหรอบอกแฟนกำลังมาบอกอย่างนี้บอกแฟนมา
ประมาณห้านาทีสิบนาที จนเขาบอกว่าแฟนมาจริงๆไม่เนียนเลยเดี๋ยวค่อยขึ้นมา ให้แฟนเขากลับไปก่อนแล้วผมก็เดินออกมาแล้วก็
หนูไปเจอในแชทไลน์ค่ะ อ่าแล้วหนูก็ทักถามเขาว่าเนี่ย

หนูแคปได้แค่ประมาณเท่าที่แบบว่า
ที่รู้แคปได้เท่าที่เขาสองคนคุยกันว่า
เขาสองคนเคยกันจริงแล้วหนูจับได้จริง ค่ะ อืม
ตามข่าวว่าเขากับแฟนเขากับตัวน้องไม่เคยมีอะไรกันไม่จริงค่ะ
เพราะหนูมีหลักฐาน อันนี้หนูยันค่ะ
นี่เขาก็มายืนยันกันพร้อมกับให้ดูแชทสนทนา
บางส่วนที่เขาบอกเขาสามารถบันทึกไว้ได้
ที่เฟียสแล้วก็แฟนสาวเขาเนี่ย ยืนยันว่าเฟียสกับน้องที่ชื่อน้ำที่เป็นผู้เสียหายรู้จักกันจริง
แฟนของเฟียสบอกว่าเคยถามน้ำว่าเป็นอะไรกับเฟียส ที่เป็นแฟนของเธอ
น้ำบอกว่าให้ไปถามเฟียสเองแล้วจะรู้ว่าอยู่สถานะไหน
แฟนของเฟียสอ้างกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เฟียสกับน้ำแอบคบกัน
เธอจับได้มาสองเดือนแล้วแต่ถามล่าสุดเฟียสบอกว่าเลิกคุยกันแล้ว
เลิกกันแล้ว จนมามีเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เธอเองก็เพิ่งรู้ว่าเฟียสก็ยังแอบนอกใจเธออยู่
ไปคบหากับน้ำ ขณะที่เฟียสนะครับบอกว่าหลักฐานทั้งหมดที่เอามายืนยันให้เราดูในวันนี้เนี่ย
เขาได้นำไปให้กับพนักงานสอบสวนที่ ออกหมายเรียกมาแล้วเพราะเขาถูกแจ้งข้อหา
ค่ะแต่ต้องรอฟังทางน้องน้ำด้วยนะว่ามันใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
อย่างที่ทางเฟียสแล้วก็แฟนออกมายืนยันในวันนี้นะฮะ ค่ะ